ตอนนี้หลายคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
คนหัวเมืองใหญ่โดยเฉพาะคนกรุงเทพ
อยู่บ้านทำไงเวลาหิวสั่งอาหารผ่านกราฟฟู้ด
แต่ทีนี้มันเป็นประเด็นในโลกออนไลน์
เพราะว่าร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ

โปรดีฮะ ชุดสุดคุ้มไม่ต้องเดาค่ะ เท่านั้นแหละ
แถลงการแล้วนะคะนี่ค่ะ แล้วชาวเน็ตบอกว่าไหนอะ
ไหนอะหน้ากากอนามัยอย่างนี้ก็ได้เหรออย่างนี้ก็ใช่เหรอ
เฮ้ยมันไม่ใช่นี่อาจจะเป็นจุดศูนย์รวมของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
ชาวเน็ตเขาถามมาแบบนี้คุณผู้ชมดูนะดูกับตาค่ะ
นั่นอะ โอ้โห ชิดกันเลยอะไหลชิดกันเลยอะ เป็นห่วง
ฟุตเดียวฟุตเดียวให้ดูจากตรงเนี้ย เออเนี่ยมันติดกันมากค่ะ
มาตรการเฝ้าระวังไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า
โดยระบุบอกว่าเนื่องจากว่ามีคลิปนี้ออกมาเขาก็ไม่สบายใจนะคะ
ต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคมจัดที่ให้นั่งจัดที่ให้รอ
จัดที่ให้ห่างค่ะคุณผู้ชมนี่สุดท้ายเขาบอกว่า
ไม่อยากให้ปัญหานี้เกิดขึ้นก็เลยจัดให้แบบนี้นะคะ
ง่ายมากเลยท่องไว้ค่ะคุณผู้ชมโรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าเราไม่ติดต่อกัน
เออดูร้านนี้ดูไว้เขาทำแล้วร้านอื่นก็ต้องดูเป็นตัวอย่าง
เพราะถึงขั้นอาจจะปิดร้านคุณได้ ไม่มีอาชีพเลยนะระวังด้วยนะคะ ใช่ค่ะ